เรื่องนี้เราตามให้ค่ะที่เล่าไปเมื่อวาน
คนนี้นะคะที่ไปยิงญาติเสียชีวิตกลางสวนยางพาราค่ะ
ที่เขาอ้างว่าทวงเงินอะครับ
ทวงเงินเก้าพันแต่ทวงตอนไหนไม่ทวงทวงตอนเมากันแล้ว
ก็เลยเกิดเหตุยิงกันจนเสียชีวิต
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
จังหวะที่แรงงานเมียนมาที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

นะคะกลางดึกสิบสี่ธันวาคม
เป็นภาพหลังจากเกาะเหตุแล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสวยนุลุงอ่องอายุ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจายแขกอายุ

ถูกยิงเสียชีวิตกลางสวนยางพาราบ้านห้วยฝะ
บ้านหัวฝ่ายตำบลสันกลางจังหวัดเชียงรายค่ะ
ทีนี้ค่ะเช้าวันนี้ตำรวจสพพานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เป็นบ้านไม่มีเลขที่นะคะอยู่กลางสวนยาง ครับ
ก็จริงแล้วศพของผู้เสียชีวิตอยู่ตรงกลาง

ตัวผู้ก่อเหตุก็หนีไปพร้อมอาวุธ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ก็คือ
น่าจะเป็นจังหวะที่กำลังหลบหนีนั่นแหละ
ทีมข่าวไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ได้แต่นั่งร้องไห้อะค่ะ

จ้ะ หาเลี้ยงลูกสอง
คนก็อยาก คือมี คือมีปอได้ปอหาเลี้ยงคนเดียวก็

เธอบอกว่าสี่ทุ่มนะคะสามีเธอนั่งดื่มเหล้า

นายสวยนุแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเงิน

มไปเก้าพัน นายสวยนุเนี่ยเข้ามาใน
ก็มีเงินคืนอะ
ยิงซ้ำด้วยภรรยาบอกยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้วนายสวยนุก็ขี่รถจักรยานยนต์
หนีไป ตอนนั้นนะคะสามีเธอยังไม่ตายนะคะเธอรีบโทรศัพท์เรียกคนมาช่วย ทีนี้ค่ะ
ลูกสาวของนายสวยนุอายุสิบเจ็ดบอกว่าไม่ต้องโทรหรอก มันดึกแล้วโทรหาใคร อืม

ขู่เธอห้ามเธอไม่ให้โทรแจ้งตำรวจ

กลายเป็นว่าสามีก็นอนหายใจรวยรินไปตรงนั้น
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเสียชีวิตดูสิคะ อยู่ต้องอยู่มาเฮยอยู่ไปไปเก็บเสื้อผ้าไป กันน่ะ
คนที่ตายนั่นก็ใจห้อนฮะ มันก็มีมือมาลายเนาะ

กว่าที่อันปืนยื้อจับ

ยกมือไหว้ขอโทษร้องขอชีวิตใช่ไหม
เจ้าเข้ามาฮือจาบอะโทรศัพท์

ลูกสาวอะ ลูกสาวของคนยิง

เขาก็ดีอยู่หน้าตาดี

ใช่รู้เหมือนกับคนแบบ
คนติดยงติดยาก็ล็อกแรกใช่ไหมมันไม่ใช่อย่างนั้น
คุณผู้ชมคะในจ้างของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังว่าตัวผู้ก่อเหตุมารับจ้างทำงานที่สวนยางได้ปีนึง
ส่วนตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นญาติมาทำงานด้วย
แต่ว่าผู้เสียชีวิตยืมเงินผู้ก่อเหตุไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเหมือนกับพยายามจะทวงไงคะ
ทวงมาเรื่อยสุดท้ายก็มายิงเขาเลย กินเหล้าด้วยกันก็เลยทะเลาะกันนายทะเลาะวิวาทกัน อ่านาย นาย
ทีนี้ค่ะคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ว่าที่ลำพูนเพราะว่าเป็นที่ทำงานเก่าอยู่แถวนั้นนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตจะให้ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาพรุ่งนี้ค่ะ